อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะเรื่องแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
อยากให้ดูคลิปคลิปนี้เหลือเกินแหม
แก๊งคอร์เซนเตอร์บอกว่า พี่พี่ผมเนี่ยเป็นตำรวจนะ
แล้วก็เปิดกล้องให้ดูนะโอ้โหแต่งตัวเป็นตำรวจอย่างนู้นอย่างนี้เลย
สุดท้ายโดนตำรวจจริงเขาให้ครับคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
จะทำการยืนยันแสดงตัวตนกับตัวคุณเองนะครับด้วยการเปิดกล้องวิดีโอคอลเป็นการยืนยันแสดงตัวตนทั้งคุณและผม ตรงนี้เนี่ยทราบนะครับ สะดวกนะครับ สะดวกครับ
ผมร้อยตำรวจโทสมควรยศศรีนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบัตรทางราชการของทางผู้หมวดเองนะครับดำเนินการแพนกล้องไปรอบหน่อยครับว่าตรงนี้เราเองไม่ได้มีเสียงแทรกซ้อนและไม่ได้ มีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ครับจะต้องใช้เป็นหลักฐานผมเจอตัวจริงเหรอพี่ครับ
จะจริงอยู่พี่ เอาผู้หมวด เอาผู้หมวด ผู้หมวดผู้หมวดก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอ ผู้หมวดก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอครับเอ้าเงียบ หมวด หมวดเอ้ย เอาสรุปใครตัวจริงใครตัวปลอม
พอให้เปิดกล้องแล้วเจอตำรวจจริงเนี่ยโอ้โห อึ้งเงียบเลย
พูดให้เขาแพนกล้องเลยนะ คุณผู้ชมนี่พี่คนนี้คือตำรวจจริง
ใช่ มีสายโทรเข้ามานะแล้วก็บอกว่าคุณถูกตรวจสอบอย่างงู้นอย่างนี้
และทางสายนะแหมทำเป็นเปิดภาพเปิดคลิปให้ดู
เหมือนเปิดกล้องให้ดูด้วยผมร้อยตำรวจโทสมควรฮะ
โชว์บัตรของผู้หมวด แล้วเดี๋ยวผม โชว์แป๊บเดียว คือไอ้ ก็บัตรปลอมไง
แล้วเดี๋ยวผมจะปิดกล้องนะครับส่วนผู้รับสายนะครับ
ช่วยเปิดกล้องให้ดูหน่อยครับแล้วก็แพนไปโดยรอบด้วยนะครับ
พอตำรวจจริงเขาเปิดกล้องเท่านั้นแหละในสายพูดว่าไง
แล้วก็เงียบไปเลยเออเนี่ยทางฝั่งที่อัดคลิปอยู่บอกว่า

หายไปเลยเงียบไปกับสายลมเลยคุณ
หมวดปลอมแต่แหมทำเป็นยศร้อยตำรวจโทชื่อสมควร
บอกว่าอยู่สพแม่จริมจังหวัดน่านเนี่ยนะฮะ
มีทั้งโชว์หน้าและโชว์บัตรตำรวจปลอมด้วยนะฮะ
แต่ตำรวจที่เขาโทรเข้ามาเป็นตำรวจจริง
ชาวเน็ตนะพอเห็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โดนย้อนกลิดขำ
ใหญ่เลยคุณขำไหม เนี่ยคือครั้งแรกที่เห็นในโซเชียลน่ะก็ขำนะ
แล้วก็เนี่ยพอคนดูข่าวก็แบบเนี่ยฉันเคยดูคลิปนี้แล้ว

ใช่ครับเพราะเราไปพูดคุยกับนี่ตำรวจนายนี้จริงนะฮะ
นี่เขาตำรวจจริงนะสิบตำรวจตรีวัญชนัย
เป็นตำรวจจราจรสพเมืองชนบุรี
ไปฟังคุณพี่สิบตำรวจตรีวันธนัยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
พูดหวานล้อมว่าจะแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ไหม

สะดวกมาลงบันทึกประจำวันที่สพไหมถ้าไม่สะดวก
จะต่อสายหาร้อยเวรให้ครับ
พอเวลาเขาเห็นว่าเราเป็นตำรวจจริงๆแล้วเขามีอาการอย่างไรบ้างครับ เขาก็เงียบไปสักพักอะครับ แล้ว
เขาก็เปิด

แม่เนี่ยฮะโดนซะบ้างนะ
พวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ใช้มุกหลอกเด็กแบบเดิมนะ
แล้วก็พี่สิบตำรวจตรีวันธนัยเขาก็เตือนกันมาบอกว่ามันมีหลากหลายรูปแบบนะ
ทั้งเรื่องของโทรมาแบบนี้หาว่าคุณไปโกงเงินไปช่อโกงอะไรนะฮะ
และบางอย่างเรื่องของบอกคุณมีพัสดุผิดกฎหมายอะไรเนี่ยนะครับ
สรุปแล้วแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ใช้หลากหลายวิธีในการหลอกลวง
ดังนั้นนะขอให้ทุกคนอย่าหลงเชื่ออย่าหลงเชื่อนะ
วันก่อนช่วงวัน หยุดที่ผ่านมามีแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาหาแม่ผม
แม่ผมก็บอกว่าลูกเป็นนักข่าวแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ก็คุยกับผมเลยนะ
นักข่าวเหรอเออนักข่าวเดี๋ยวคุณจะถูกแจ้งล้มละลายนะฮะ
แล้วก็วางสายไปผมบอกโอ้โหนี่ไปล้มละลายตอนไหนคะเนี่ย
เออ มิจฉาชีพที่มาแบบนี้ยิ่งช่วงนี้ อ้างตัวว่าเป็นกรมที่ดิน ระวังคุณผู้ชมครับ
อันนี้มีมาเยอะด้วยเหมือนกันนะคะแล้วข้อมูลมันก็ตรงกับเราซะเหลือเกิน
อย่าตกเป็นเหยื่ออย่าหลงเชื่อนะคะ